เอาละค่ะไปดูกันที่งานบุญของพระเอกหนุ่มผิวเข้ม
เกรทวรินทรกันบ้างนะคะ
ตัวเข้าพิธีอุปสมบทที่บ่ายวันนี้แล้วค่ะ
ถือเลิกดีเวลา สิบเอ็ด นาฬิกานะคะ
ทำพิธีปลงผมนาคที่คณะข่าวบวร
วัดบวรนิเวศราชวรวิหารค่ะ
โดยมีพระอาจารย์พระราชมุณีเป็นพระอาจารย์นั่นเอง
หลังจากนั้นก็ทำพิธีล้างเท้าขอขมาลาบวชคุณพ่อคุณแม่

รวมถึงผู้หลักผู้ใหญ่และเพื่อนในวงการบันเทิงค่ะ
ที่ได้เดินทางมาร่วมอนุโมทนาบุญกันอย่างคับข้างค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นคุณประวิทย์มาลีนนท์ไก่วรายุทธบอยปกรณ์เดี่ยวสุริยนต์นุ่นรมิตา

ระหว่างที่ทำพิธีปลงผมนาคค่ะ
พระเอกชื่อดังถึงกับหลั่งน้ำตาด้วยความปลื้มปิตินะคะ
ทางนี้ค่ะเกรทเองก็ตั้งใจบวชเพื่อศึกษาพระธรรม
ทดแทนคุณบิดามันดาเป็นเวลา สามสิบ วันนะคะ
โดยเลิกอุปสมบทก็คือเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ
คุณผู้ชมสามารถติดตามบรรยากาศได้อีกครั้งนะคะ
บันเทิงไทยรัฐช่วงเย็นนี้ค่ะ

ใช่แล้วค่ะก็ติดตามกันได้เย็นนี้ สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีนะคะ